ล่ะเร่งมือเร่งมือเก็บหน่อยนะแต่ว่าเดี๋ยวเก็บแล้วเอาไปทำอะไรใช่ไหมอยากรู้ใช่ไหมคุณผู้ชมรอติดตามกันก่อนเพราะว่าเดี๋ยวจะพาไปเช็คราคาสินค้าในตลาดของเรากันก่อนค่ะไปดูราคาของเนื้อสัตว์วันนี้กันก่อนว่ามีปรับเปลี่ยนหรือเปล่านี่ไงหมูเนื้อแดงวันนี้ปรับลงมาแล้วหนึ่งร้อยยี่สิบบาทต่อกิโลกรัมค่ะสะโพกไก่นะคะแปดสิบห้าบาทต่อกิโลกรัมเนื้อแดงวัว
ต่อกิโลกรัมไข่ไก่เบอร์ศูนย์วันนี้ห้าบาทต่อฟองจ้ะไปเช็คราคาของผักกันบ้างนะคะผักวันนี้ผักบุ้งจีนของเราอยู่ที่ยี่สิบบาทต่อกิโลกรัมมะนาวลูกละสองบาทผักชีไทยหนึ่งร้อยแปดสิบบาทต่อกิโลกรัม
ส่วนพริกจินดาแดง สี่สิบแปด บาทต่อกิโลกรัมค่ะ